เรื่องของหนูน้อยนะฮะเด็กชายวัยสามขวบ

แล้วก็ครอบครัวปรากฏว่าตกรถไฟ
โอ้โหเมื่อคืนหากันโชคดี
หาเจอฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
นี่ฮะเมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ
แล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยห้าสิบกว่านาย ออกหากันครับ
เดินเท้ากระจายกำลัง แล้วก็อุปกรณ์ส่องสว่างด้วยนะครับ
ออกตามหาเด็กชายวัยสามขวบชื่อว่าเด็กชายธินพัฒน์รอดเจริญ
พลัดตกรถไฟขบวนที่สามเจ็ดหนึ่งกรุงเทพปราจีนบุรีนะครับอ่า
พอได้รับแจ้งปุ๊บก็หากันนะฮะคือน้องคนนี้เนี่ย
ขึ้นรถไฟมาที่สถานีหัวหมากมากับแม่นะครับ
จะมาลงที่สถานีคลองสิบเก้าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แต่พลัดหลงกับแม่บนขบวนรถไฟอ่า
ก็ปรากฏว่าที่พลัดหลงนั่นคือตกลงไปนะครับได้รับแจ้งตอนสองทุ่มครึ่ง
ปรากฏว่าสามทุ่มสี่สิบเมื่อคืนนี้ ทีมกู้ภัยฉะเชิงเซาก็เจอนะฮะ
อ่ามีชาวบ้านบริเวณแถวนั้นไปเจอก่อน
แล้วก็แจ้งให้ทราบบอกว่าตรงป่าย่าข้างรางรถไฟ
วัดตะพังคีนะฮะตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ก็สามขวบเป็นไปตามที่รับแจ้งเลย
อ่าก็นอนอ่อนล้าอยู่ร่างกายไม่มีบาดแผลอะไร
ก็ช่วยกันมาได้ด้วยความโล่งอกของทุกคน มืดเลยเมื่อคืน ยังไม่รู้
วันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ไปที่โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จากคุณแม่ของน้องนะครับแม่ของเด็กชื่อว่านางสาวฟูรอบุญมาเลิศ
บอกว่าเมื่อวานนี้เธอกับลูกชายสามคนนะฮะก็มีเก้าขวบเจ็ดขวบ
แล้วก็คนเล็กสุดก็คือสามขวบนี่แหละขึ้นรถไฟขบวนกรุงเทพปราจีนบุรี
มาจากสถานีหัวหมากจะกลับบ้านที่คลองสิบเก้า
ตะบนโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยว แม่บอกว่าแม่ก็นั่งอยู่ตรงเบาะแถวที่ห้า
ห่างจากประตูทางขึ้นลงส่วนลูกทั้งสามก็วิ่งเล่นตามภาษาเด็กนะครับ
สักประมาณหนึ่งกิโลเมตรก่อนถึงสถานีรถไฟย่อยโพรงอากาศเนี่ย
บอกว่าใกล้จะถึงสถานีที่จะลงแล้วนะเธอก็เลยเรียกลูกมาใส่รองเท้า
ใส่เสร็จลูกชายคนเล็กก็คือเด็กชายธินพัฒน์วัยสามขวบ
ก็เดินไปคิดว่าคงไปหาญาติก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ
กระทั่งรถไฟมาถึงสถานีโพรงอากาศไม่เห็นลูกชายคนเล็ก
มีแต่คนโตกับคนกลางก็สอบถามญาติญาติญาติบอกว่าก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ก็เลยเดินตามหากันที่โบกี้อื่นไม่มีใครเห็นเลยผู้โดยสารคนไหนก็ไม่เห็น
ที่รถไฟจะวิ่งออกจากสถานีโพรงอากาศก็ไปบอกกับพนักงานขับรถว่าลูกชายหาย
คนขับบอกโอ้โหรถมันออกแล้วมันหยุดไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปหยุดสถานีต่อไปสถานีบางน้ำเปรี้ยวก็แล้วกัน
ตอนนั้นคุณแม่บอกโอ้โหร้องไห้เป็นห่วงลูกเลย
พลเมืองดีที่ทราบข่าวก็ช่วยโทรติดต่อแจ้งกู้ภัยไว้ให้เพื่อให้ไปแจ้งความกับตำรวจแถวนั้น
ตรงจุดที่คิดว่าเด็กน่าจะตกลงไปหรือว่าเด็กหาย
ชาวบ้านทราบข่าวก็ระดมกันค้นหาครับแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตามภาพเมื่อสักครู่
ก็ไปเจอน้องนะไม่มีบาดแผลอะไรนะครับมีแค่รอยถูกยุงกัดตามร่างกาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ของน้องบอกว่าคือไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ย
ตกลงไปจากรถไฟได้ยังไงสอบถามแล้วแต่ลูกชายก็ยังเล็กมากอะ

หนูคิดว่ามันตกรถไฟแหละ หนูคิดว่าน้อง
รถไฟเพราะว่าพอ
ลงโครงอากาศแล้วอะหนูไปดูแล้วมัน

มันไม่ได้เดินลงไป มันน่าจะหล่นก่อนจะ
ถึง คาดว่าจะตกช่วงไหนครับ ช่วงที่ มันจะเป็น มันจะเป็นช่วงที่ทาง
รถข้ามมันจะมีทางรถข้ามข้ามรถไฟอะนั่นแหละ

ชะลอไปอะมันจะเร่งเครื่องมันจะเร่งช่วงนั้นแล้วรถหนูอยู่
หัวมันจะกระตุกหนูไม่รู้ว่าหล่นช่วงนั้นแหละ
ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยอะ
วิ่งไปหาเขาก็รถก็ออกแล้วอะเจ้าหน้าที่อยู่
ท้ายรถเลยอะหนูวิ่งไปอะพอวิ่งไปถึงแล้ว
ที่รถไฟมันก็ออกแล้วออกแล้วแล้วเขาก็จอดไม่ได้แล้วตกไปจะเป็นยังไง
เพราะว่ารถไฟมันวิ่งอยู่ตอนที่หนูก็น่าว่าจะ
มันรถไฟมันน่าจะวิ่งอยู่แหละตอนลูกหนูตกอะช่วงนั้น
หนูไม่รู้ว่ามันโดนอะไรหรือเปล่าหรือว่า
คนเจอแล้วเอาไปหรือเปล่า หนูก็ไม่รู้ว่ามันมี
บ่อมีคลองมีอะไรหรือเปล่าตกลงไปเพราะหนูไม่
รู้ว่าลูกตกไปซ้ายหรือขวา
ร้องไห้อย่างเดียวก็ถามว่า

ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนสลึมส
เรือเพราะว่าเขาง่วงนอนเพราะว่าเขาไม่ได้นอนทั้งวัน
เลยเขาจะเล่นทั้งวัน เออเขาก็สายหัว

เขาง่วงก็มีแต่รอยยุงกัด
อืมเดชบุญจริงๆนะ หัวอกคน ใช่ค่ะ
พ่อเป็นแม่ตอนลูกตกลงไปนี่
คือมันมืดแล้วไม่รู้ไงว่าลงไปข้างล่าง
เป็นอะไรจะถูกรถทับไปหรือเปล่า
ฮะโชคดีจริงจริงนะครับอ่าขณะที่ชาวบ้าน
ที่ไปเจอน้องคนแรกเลยนะครับชื่อว่านาย
สันหัวเจริญนะฮะเป็นชาวบ้านอยู่ใกล้ใกล้ส
ถานีรถไฟบอกว่าได้ยินข่าวครับได้ทราบข่าวว่าตามหาเด็กกันก็เลย
เอาไฟฉายมาช่วยส่องตามหาพร้อมกับตำรวจนั่นแหละ
ก็ได้ยินเสียงตำรวจบอกว่าเจอเด็กแล้วก็ไป
ไปเจอเด็กนอนอยู่บริเวณป่าย่า
ริมทางรถไฟ ตอนนั้นเด็กก็กำลังใช้มือเนี่ย
ตบยุงที่มาเกาะอยู่ที่หน้าผากแต่ก็ไม่ได้
ร้องอะไรนะตอนแรกทีแรกก็ไปเจอกันก็ยังไม่
กล้าที่จะไปจับหรือว่าไปเคลื่อนย้ายตัวเด็กเพราะไม่รู้ว่าที่
ตกลงมาบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าพอกู้ภัยมาถึง
ถึงเด็กก็เริ่มร้องแล้วทีนี้
คนเริ่มเยอะคงตกใจแล้วก็ถามหาแม่ ก็คือเขานอน
นอนตะแคงแล้วเขาก็ตบยุงไปด้วย
คือตอนนั้นเขายังไม่ร้องนะเขาตบยุงไป ตบยุงไปอ่า

เจ็บเขาอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเลือดเขาไม่

เลย